เดี๋ยวไปดูนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่สมุทรสาคร

นะรุ่นน้องกับคู่อริรุ่นพี่เขาบอกมีปัญหากันมาสักสามปีแล้ว

เจอกันอีกเนี่ยคราวนี้เนี่ยโอ้โหซัดกันแบบไม่ยั้งเลยนะฮะ

แต่ฝ่ายคนเจ็บในหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งในสามนะครับ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ

มีสองคนเสื้อแจ็คเก็ตเขียว

ก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ

กล้องวงจรปิดในพื้นที่ด้วยนะฮะ
แถวนี้เป็นหน้าร้านสะดวกซื้อนะครับในซอยเพชรเกษมเก้าสิบแปดเขตบางแคกรุงเทพ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงกว่ายี่สิบเอ็ดมีนาคม ก็คือเมื่อวานนี้
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับคนเจ็บนะฮะ
คนซ้ายมือนะครับคนเจ็บคุณบอมอภิวัตนี่
ไปคุยด้วยนะครับเขาชื่อว่าธนัทสรุธอธิพรนะครับ
ชื่อเล่นชื่อเจอายุยี่สิบเอ็ดปี
มีคนติดตามสามแสนกว่านะฮะ
คือผู้สื่อข่าวของเราก็ถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเจ

เจบอกว่าตัวเขาเพิ่งเรียนจบปวสอ
กำลังจะไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยเทคโนโลยีแห่ง
ในสมุทรสาคร วันเกิดเหตุเข้าไปเขียนใบสมัคร
ไปทำเรื่องสมัครเรียนนะ แล้วก็ทำเรื่องเพื่อจะมอบตัวด้วย
ตั้งใจว่าจะเรียนให้จบจะได้มีอนาคตที่ดีทำงานดูแลครอบครัว
ตอนกำลังทำเรื่องสมัครเรียนกันอยู่เนี่ย
ได้เจอกับคู่กรณีที่มาทำร้ายเป็นรุ่นพี่ชื่อกีรติ
เจบอกว่าพอเจอก็สบตากัน
บอกมองอะไรเก๋าเหรอ ตัวเจบอกผมก็ไม่อยากมีเรื่อง
ก็เลยบอกแค่ว่าเออให้มันจบเถอะเหมือนกับเขาเคยมีเรื่อง
มีราวมีกรณีกันมาก่อนเมื่อหลายปีก่อนนะแล้วก็

นี่นะครัภภาพจากกล้องวงจอนปิดเนี่ยตรงนี้ที่เนี่ยกิรติเนี่ยมากับเพื่อนอีก๒คนเป็น๓คนเนี่ยกิรติมานี่นะฮะคือมาถึงเจอกันอีกแล้วเจบอกคราวนี้ถูกด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วฝั่งเพื่อนของกิรติที่มาด้วยนี่เห็นไหมพู
ใต้เบาะ ตอนนั้นเจบอกเจก็ไม่อยากจะยุ่งด้วย กำลังจะเดินเข้าร้านสะดวกซื้อนะคิดว่าเรื่องจะจบไปแล้ว ด่าก็น่าจะพอแล้ว แต่ตอน โห
ที่ออกมาจากร้านสะดวกซื้อเนี่ยแล้วถูกด่ารอบสองอีกยอมรับว่าตอนนั้นโมโห ก็เลยเอากาแฟที่ซื้อมาเนี่ย
สาดใส่กีรติ นี่จังหวะนี้เจบอกถูกด่ารอบสองแล้วเอากาแฟสาดใส่กีรติก็เลยถูกรุมสามต่อหนึ่ง นี่นะฮะ อ่า
เดี๋ยวขอนี่ดูภาพหน่อยนี่พอถูกลุมเข้ามาถึงตรงนี้เนี่ย ดูนะครับกีรติแล้วก็
เพื่อนสองคนลุมใหญ่เลย แล้วเดี๋ยวจะมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาห้ามทับตอนนี้เจโดน
แบบน่วมเลยนี่ เดินมาแล้วนี่ผู้ชายคนนี้ มาห้ามแล้วกันเจไว้ ถาม
ว่าคือใครนี่คือพ่อกิรติ อ่าส่วนฝั่งลูกชายกับเพื่อนๆเนี่ยอยู่ตรงนู้น ค่ะ
รั้วกั้นด้านนอก แล้วพ่อกิรติเนี่ยดึงเจไปเลย ดึงเจออกไป ไปแถวแถว
ฝั่งด้านข้างแล้วก็มีอาจงอาจารย์ของวิทยาลัยเนี่ยเข้ามาช่วยกัน
ในการดูอาการบาดจกบาดเจ็บแล้วก็มาห้ามศึกห้ามทับกัน ถามว่า
มันเกิดอะไรขึ้นเจบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องจากสามปีก่อนตัว
เจเองกับกิรติเนี่ยเคยมีเรื่องมีราวทะเลาะกันมาก่อน แล้วคราวนี้เนี่ย
มาเจอกันอีกระหว่างทางเนี่ยก่อนจะมาเจอกันในวันนี้ ก็มีเหตุการณ์
วิวาดกันมาเรื่อยแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยความจริงเนี่ยเคยไกล่เกลี่ย
เจรจากันนะว่าจบไหมจบไหมมันก็ไม่จบสักที
ไปเจอที่ไหนเนี่ยมีปัญหากันทุกทีคราวนี้ก็มีปัญหาอีก
เขาก็ทำแบบนี้มาบ่อยพี่กับผมอะนะ
ก็ทำนองว่าโอเคจบแล้วนะไม่มีเรื่องอะไรแล้ว
ตอนเคลียร์กันนะพี่ในโรงเรียนอะไรอย่างนี้

เขาก็พูดแบบพูดปากเลยพี่
แต่พอสุดท้ายแล้วมันก็มีครั้งที่สองมีครั้งที่สามเหมือนเดิม
พี่คือจบไม่จริงใช่พี่คือจบตรงนี้แต่ตรงอื่นกูไม่จบนะ
ออกไปกูเจอมึงกูก็เอานะอย่างเงี้ยพี่ ใช่ครับพี่
นี่นะฮะกล้องวงจรปิดที่แบบโอ้โหถูกรุมอยู่สามหนึ่งเนี่ย
ก็จะเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่มีคนก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ตรงนี้นะฮะ
นี่ฮะเจบอกทีแรกเจอกันบอกนึกว่าจะจบแล้ว
โดนด่าไปสองรอบเลยเอากาแฟสาดใส่ เลยถูกลุมยำเลย
เจบอกว่าพร้อมจะจบเรื่องนะครับแต่ว่าทางคดีเนี่ย
ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะตัวเขาเองก็เจ็บ
มีรอยขีดขวนที่ใบหน้าฟกช้ำตามร่างกาย
และกำลังรอผลตรวจร่างกายจากทางแพทย์
เพื่อเอาไปให้ตำรวจเพื่อประกอบสำนวนคดี
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับพี่สาวของเจนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ปกครองด้วยนะครับบอกว่า
ทุกครั้งเวลาน้องมีปัญหากับใครเนี่ยจะมาปรึกษาเสมอ
เพราะว่าพี่อายุยี่สิบหกนะน้องอายุยี่สิบเอ็ดก็วัยใกล้กันนะฮะ
ทีนี้ก็จะบอกอยู่ตลอดนะว่าเออ เวลามีใครมาหาลงหาเรื่องก็ปล่อยไปเถอะ
แล้วสาเหตุที่โดนทำร้ายเพียงแค่เรื่องมองหน้าไม่ชอบหน้าเนี่ย
แล้วมันลุกลามมาถึงด่าบุพการีเนี่ย
นี่ฮะแล้วนี่น้องชายโดนคราวนี้นี่น่วมทั้งตัวเธอบอก
เคยแจ้งความดำเนินคดีมาแล้วนะคู่กรณีเนี่ยกิรติเนี่ย
รอบนี้รอบที่สามนะพี่ของเจบอก
คือพี่ของเจบอกเมื่อไหร่จะจบสักที
ถ้าในฐานะหนูก็อยากให้มันจบเลยอะค่ะพี่คือเอามาเคลียร์กัน
ถ้าถ้ามีผู้ใหญ่ที่สามารถเอามาเคลียร์ได้นะคะ
ก็จะเป็นทางโรงเรียนหรือจะเป็นทางตำรวจ
อะไรก็แล้วแต่เอาเขามาคุยกันเคลียร์กัน
แล้วให้มันจบสักทีอะค่ะพี่
คืออยากให้น้องมีอนาคตแล้วไม่อยากให้มาวนเวียนอยู่กับการต่อยตีอย่างนี้แล้ว
เพราะว่าเขามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบครอบครัวแล้วเขาแล้วอะค่ะ
ครอบครัวในที่นี้ก็คือแม่และยายแหละ
คือมาเกิดเรื่องอย่างนี้ทุกคนไม่สบายใจ
ก่อนที่จะถูกรุมต่อยรุมทำร้ายเนี่ย
คือฝั่งคู่กรณีมีแบบตะโกนแบบ

คือคดีนี้อยู่ในท้องที่สอนอหลักสองนะครับ
เราก็ไปถามความคืบหน้าทางคดีนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทนพัฒน์แสนธรรมนะครับ
ท่านบอกกับเราบอกว่าหลังจากเกิดเหตุทั้งสองฝ่ายเนี่ย
มาแจ้งความลงบันทึกประจำวันทั้งสองฝ่ายนะฮะ
คือฝั่งของกิรติเนี่ยเขามาแจ้งความว่า
ส่วนฝั่งเจก็แจ้งความว่าถูกรุมทำร้ายร่างกาย
ตอนนี้รอใบแพทย์จากโรงพยาบาลมาประกอบสำนวนคดีอยู่
ทีนี้ความผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิด
แต่เรื่องการเจรจากลายเกลี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็ให้ตำรวจเนี่ยช่วยช่วยสอบถามไปยังฝั่งคู่กรณี
คือฝั่งกิรติเขาบอกว่าเขาเขาไม่ประสงค์อยากจะเป็นข่าว
แต่ประสงค์อยากจะเจรจา ซึ่งตำรวจบอกว่าถ้าเจรจากันก็ดี ค่ะ
เดี๋ยวตำรวจจะเป็นคนกลางในการเจรจากลายเกลี่ยให้
จะได้จบเรื่องจบราวกันสักที
แต่พี่สาวของเจเขาบอกเขายังกังวล
เพราะนี่ก็คือแจ้งความดำเนินคดีกันมาในรอบที่สามแล้ว

ใช่กลัวว่ามันจะมีอะไรที่ตามมาแล้วอาจจะรุนแรงกว่านี้หรือเปล่า

คือน้องจะอยู่กันยังไงอะจะอยู่แบบเจอเมื่อไหร่ก็ชกกันที่นั่นอย่างนี้หรอ
อยู่กันไปเรื่อยแล้วก็ขึ้นโรงพักกัน รอบสี่รอบห้ารอบหกอย่างนี้หรอ
ชีวิตจะมีความสุขตรงไหนใช่ไหมต้องคอยหวั่นระแวงอยู่ตลอดเวลา
เอาเวลาไปเรียนหนังสือแล้วก็ทำมาหากินใช่ไหม นะคะ